คงต้องเตือนภัยกันเดี๋ยวนี้กระแสเรื่องของรักโลกกำลังมา
คนลดใช้หลอดพลาสติกไปใช้หลอดเหล็กแทน
ลูกชายเขาไปดื่มน้ำจากหลอดเหล็ก
ทะลุเหงือกคุณผู้ชมที่เหงือกเกือบถึงคอครับ

คือมันกระแทกอะแล้วปากเด็กเหงือกเด็กมันก็มันก็บางอะเนอะมันก็อ่อนนะเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ
โพสต์ภาพเป็นภาพในปากของลูกชายเหงือกด้านบนเป็นรูทะลุเลยนะฮะ
พร้อมกับหลอดเหล็กที่ใช้กันเป็นแก้วเก็บความเย็นก็จะมาคู่กับหลอดเหล็กนะฮะ
เป็นหลอดเหล็กรักโรคพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าระหว่างลูกชายกำลังเล่นของเล่นตามปกติ
อยู่ก็ร้องไห้ขึ้นมาแล้วก็มีเลือดไหลออกจากปากเยอะมากนะตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไร
สาเหตุเกิดจากเขาไปอมหลอดเหล็กอันนี้แล้วก็ท่อเหล็กหลอดเหล็กมันเข้าไปในปาก
บริเวณที่เหงือกทิ้มเข้าไปทะลุเกือบถึงตรงลำคอเลย
เขาบอกว่าซึ่งผมเองเนี่ยก็เลยรีบให้ไปบ้วนน้ำบ้วนปากแล้วก็อมของน้ำแข็งเอาไว้เพื่อห้ามเลือด
เพราะตอนแรกเนี่ยมองไม่เห็นว่าแผลมันอยู่ตรงไหนนะพอเลือดหยุดรีบถ่ายรูปไว้แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
โชคดีนะฮะที่ลูกชายไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องเย็บเพราะหมอเห็นว่าแผลมันยังปิดเองได้
ลูกชายในวัยสนแบบนี้แหละครับเจออะไรมาก็เอาเข้าปาก

เวลาเดินเดินอยู่ถือแก้วอยู่แล้วดื่ม
ดน้ำจากหลอดเหล็กระวังมันกระแทก

แต่ว่าต้องรักตัวเองด้วยต้องระวังตัวเองด้วย